หยุดยาวแบบนี้นะคะหลายครอบครัวก็ใช้โอกาสนี้แหละค่ะ

เนื่องจากว่าวันนี้ก็เป็นวันครอบครัวด้วยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งครอบครัว

เขาพาลูกไปทำบุญแล้วก็ร่วมก่อพระเจดีไซน์ด้วยนะคะ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ ประเพณีขนทรายเข้าวัดก่อพระเจดีย์ทราย กลายเป็นกิจกรรมที่เชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี อย่างเช่นครอบครัวบุญ
ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับการทำกิจกรรมร่วมกัน ประเพณีสงกรานต์จึงเป็นโอกาสพิเศษที่คุณพ่อคุณแม่จะได้พาลูกสาวไปร่วมกิจกรรม
เพื่อเรียนรู้กิจกรรมตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย

ก็มีโอกาสก็ต้องพาลูกมาอย่างนี้ครับ
แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีไทยเนอะ
วันสงกรานก็พากันเข้าวัดเล่นน้ำ
ประเพณีสงกรานเป็นอีกหนึ่งประเพณี
ส่งเสริมให้คนในครอบครัวได้มีเวลาอยู่ร่วมกัน

ที่ใช้โอกาสพิเศษนี้พาลูกสาวเข้าวัดทำบุญ
เพราะเข้าใจดีว่าการที่ครอบครัวมีเวลาอยู่ร่วมกัน

กลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่น

แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบ
ก็กอดกันหอมกันเนอะ
มีเวลาให้กันเยอะๆครับ
มีเวลาให้กันเนี่ยมันก็สามารถที่ทำให้เรามีความเข้าใจกันได้
ถ้าเราไม่มีเวลาให้กันเลยเนี่ยมันก็จะไม่รู้เรื่อง
ไม่สามารถที่จะสื่อสารได้
เพราะสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป
ทำให้ครอบครัวต้องห่างเหินกันมากขึ้น
แต่อย่างน้อยประเพณีสงกรานต์
ประเพณีที่งดงามของไทย

ให้คนในครอบครัวได้กลับมาเจอหน้ากัน
และใช้ช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกัน
เพราะแม้ว่าครอบครัวจะเป็นส่วนที่เล็กที่สุดในสังคม
แต่ครอบครัวก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด